มันก็จะแก้ปัญหาปลายทางที่ว่าต้องไปจ่ายสวย
จ่ายเบี้ยบ้ายรายทางไปติดสติ๊กเกอร์ทัน
ถ้าเราแก้ตามสี่ธงนำนี้นะทุกอย่างสมานฉันท์
กฎหมายกฎระเบียบก็เอื้อให้คนที่อยากจะทำธุรกิจอย่างสุจริต
ทำได้เติบโตได้ก่อร่างสร้างตัวได้
ไม่ได้เป็นมาอุปสรรคให้ใครมาก่อความรำคาญ

เจ้าหน้าที่ตำรวจถ้ามีระบบคุณธรรมถ้ามีระบบคุณธรรม
เติบโตในหน้าที่การงานไม่ต้องวิ่งเต้นซื้อตำแหน่ง

การชั้นผู้น้อยก็ได้รับการดูแลสวัสดิการที่ดี

การปราบปรามถ้าผิดก็ปราบปรามอย่างจริงจังตรงไปตรงมา
มีกฎหมายนะครับที่ปกป้องผู้ที่ออกมาเปิดโปงการทุจริต
แล้วก็สุดท้ายก็คือมีเทคโนโลยีนะ
ในการที่จะอำนวยความสะดวก
แล้วก็ช่วยให้กระบวนการทุกอย่างเป็นไปด้วยความสุจริตอย่างเงี้ย
ถ้าสี่องค์ประกอบนี้ไปพร้อมกันได้
ปัญหานี้จะแก้ได้ใน อย่างยั่งยืนนะครับ

สุดท้ายก็ต้องไปจับกระต่ายจากป่าเข้ามาติดหน้ารถอยู่ดี

ผมคิดว่าทั้งหมดทั้งมวลก็อยู่ในนโยบายของก้าวไกลอยู่แล้ว

รอประกาศรับรองผลการเลือกตั้งอย่างเป็นทางการก่อน แต่ณวินาทีนี้ผมก็คิดว่าเราเราเราสบายใจได้ระดับหนึ่งนะครับ ก็อย่าง
ทางท่านรองวิวัฒน์เนี่ยนะครับก็ต้องยอมรับว่าก็เป็นมือปราบนะครับประวัติดีแล้วก็มีความสามารถแล้วก็ ผู้การปปปที่ท่านก็มารักษาการที่ทางหลวงเนี่ยก็เป็นตำรวจมือดีอีกเช่นเดียวกันนะครับทางจเรตำรวจนะฮะที่ก็ท่านก็ขานรับ
ผมคิดว่าก็สบายใจได้ระดับหนึ่ง
ในขณะเดียวกันนะครับ เราคงต้องทำงานร่วมกันกับสมาคมผู้ประกอบการสหพันธ์การขนส่งทางบก
แห่งประเทศไทยซึ่งเป็นศูนย์รวมนะครับของเครือข่าย
ผู้ประกอบการการขนส่งเนี่ยนะครับที่รายใหญ่รายหนึ่ง
แล้วก็คงต้องทำงานร่วมกันกับสมาคมอื่นในการติดตามเรื่องนี้
ในการให้เบาะแสเรื่องนี้เพื่อให้การแก้ไขเนี่ยมันยั่งยืนที่สุดเท่าที่จะทำได้
พรุ่งนี้เขาจะมาพบคุณวิโรธกับทางพระเก้าไกลใช่ไหม
พรุ่งนี้ก็เรามีนัดหารือกันกับทางสหพันธ์การขนส่งทางบกแห่งประเทศไทย
ซึ่งก็น่าจะมีทางสมาคมผู้ประกอบการขนส่งมาร่วมด้วย
ก็จำนวนน่าจะหลากหลายสิบท่านนะครับก็มาให้กำลังใจด้วยมาให้เบาะแส
แล้วก็มาหารือนะครับในแนวทางในการแก้ไขแบบสี่ธงนำแบบเนี้ย
ที่ยั่งยืนนะครับที่พรรคก้าวไกลนะครับ เวลาก็ที่เรานัดหมายกันก็ สิบสี่นาฬิกาบ่ายสองโมงนะครับ
คุณวิโรธตอนที่เป็นฝ่ายค้านในในสภาชุดที่แล้วเนี่ย
เรื่องเหล่านี้เรื่องสติ๊กเกอร์เรื่องสวยพวกนี้
ยังยังไม่เคยออกมาพูดเลยใช่ไหม ใช่ใช่ครับ
น้ำหนักการพูดณขณะนี้มันเลยมากขึ้นไหมเพราะว่าเราเป็นว่าที่สสของพรรครัฐบาลแล้ว
ก็อาจจะมีส่วนแต่อย่างนี้ครับ คือที่ผมคิดว่าน้ำหนักที่มันเกิดขึ้นคือ
ทุกคนรู้ว่ามันมีอยู่จริง แล้วทุกคนรู้ว่ามันมีเครือข่ายโยงใยเยอะมาก
แล้วก็ทุกคนก็อาจจะรู้สึกว่าสิ่งที่ไม่ปกตินั้นมันกลายเป็นสิ่งปกติที่เราต้องยอมจำนวน
เราไม่ใช่แค่ปราบก็เป็นความหวังนะครับที่
อย่างองค์กรต่างๆของภาคประชาชนอย่างสหพันธ์การขนส่งทางทางบกแห่งประเทศไทย
ก็อยากจะมาทำงานร่วมกันกับเรา ซึ่งจริงๆแล้วเราทำงานร่วมกันมาหลายเดือนแล้วนะครับ อืม
มันก็เลยเป็นที่มาของเนี่ยการมาพูดกันเกี่ยวกับเรื่องของสติ๊กเกอร์
แล้วเดี๋ยวผมเชื่อว่าเดี๋ยวเรื่องลอตเตอรี่ก็ต้องมีองค์กรหรือมีมีการรวมกลุ่มกันของของผู้ประกอบการลอตเตอรี่
เดี๋ยวก็มาทำงานร่วมกับเราอีก นะครับศุลกากรเดี๋ยวก็คงจะมีหน่วยงานนะครับของผู้ประกอบอาชีพนะเออเนี่ย ผมจะถามว่าเออแล้ว
ที่เกี่ยวข้องกับการศุลกากรก็เดี๋ยวมาคุยกับเราอีก
หรือเรื่องของแรงงานต่างชาติที่เป็นปัญหาเดี๋ยวก็คงจะมีคนมาคุยกับเราอีก
แล้วเราก็จะวางระบบในการแก้ไขปัญหาคอรัปชันไม่ใช่แค่ปราบ
แต่ถ้าปราบกฎหมายที่ไม่เป็นธรรมไม่แก้เดี๋ยวก็กลับมาใหม่
ไม่ใช้เทคโนโลยีมาช่วยเดี๋ยวก็กลับมาใหม่
ข้าราชการที่ดีมีความสามารถมีความสุจริตไม่ได้รับการส่งเสริมให้มีความก้าวหน้านะครับ
ก็ปล่อยให้มีการวิ่งเต้นนะครับ เอาคนที่ไม่ดีขึ้นมาเติบโต
ถ้าไม่มีระบบคุณธรรมข้าราชการชั้นผู้น้อยระดับปฏิบัติการปฏิบัติการ
ไม่มีขวัญและกำลังใจไม่ได้รับการบำรุงสวัสดิการที่ดี
เดี๋ยวก็กลับมาใหม่อีกนะครับ แม่
เรื่องใหญ่นะ ไม่ ไม่น่าเชื่อนะคือสติกเกอร์มันจะเยอะขนาดนี้นะ ครับก็สี่ ธงนำครับ ครับ
ในหลากหลายสาขาอาชีพคุณวิโรธสุดท้ายเนี่ยมันก็ต้องอยู่กับที่ว่า
พักก้าวไกลเนี่ย จะได้เป็นรัฐบาลอย่างสมบูรณ์แบบเมื่อไหร่ด้วย

ก็ถ้าอยากให้บ้านเมืองนะครับ ปราศจากคอร์รัปชันแล้วก็อยากจะให้ก้าวไกลนะครับ
แก้ปัญหาคอร์รัปชันอย่างจริงจังก็ช่วยให้กำลังใจพวกเรา
แล้วก็แปดพรรคร่วมนะครับให้จัดตั้งรัฐบาลให้ได้
เราจะเป็นรัฐบาลที่แก้ไขปัญหาคอรัปชั่นอย่างจริงจังครับ
แม้ยังต้องเจออีกหลายด่านนะยังไงก็ช่วยให้กำลังใจก็แล้วกัน
แล้วเชิญมาพูดพูดคุยกันใหม่นะครับวันนี้ขอบพระคุณนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ ครับผม ขอบพระคุณครับผมครับ
แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ